คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูทางโค้งตรงนี้กันหน่อย
ชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นโค้งอันตรายนะคะที่นครราชศรีมา
คือในช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเป็นช่วงที่ฝนตกด้วยถนนลื่น
แล้วเกิดอุบัติเหตุที่โค้งนี้บ่อยจนแบบชาวบ้านบอกนับไม่ถ้วนจริง
โค้งมันจะมีเป็นเต็นต์รถมือสองเขามีกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยดีไหมคะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโค้งเนี้ย

โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเต็นต์รถมือสอง
เขาบันทึกเหตุการณ์อุบัติเหตุเอาไว้ได้
คือเห็นว่าถนนมันก็เปียกเนอะถนนลื่นคงจะฝนตก
แล้วก็พอรถเข้าโค้งแหกโค้งแบบนี้ค่ะ
จริงแล้วถนนตรงนี้เพิ่งทำใหม่ด้วยนะคะเพิ่งทำใหม่
แล้วทำไมถึงยังเกิดแบบอุบัติเหตุได้บ่อยขนาดนี้
ก็หลายสาเหตุอาจจะขับเร็วหรืออะไร

โดยงานที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อยได้ไหม

ช่วงความเอียงความโค้งหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เวลาฝนตกก็จะเกิดอุบัติเหตุจริง
นี่คือถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลข๒
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปที่เต็นต์รถมือสองอะค่ะ
ไปเจอกับนายสิงโตบุตรวงนรา
เขาก็ให้ทีมข่าวของเราไปดูบอกว่าเนี่ย
มาดูสิ ร่องรอยของรถที่เกิดอุบัติเหตุ
ส่วนใหญ่เกิดขึ้นช่วงทางโค้งก่อนถึงร้านเขาพอดีเลย
ส่วนใหญ่ก่อนถึงร้านเขาจะแบบเอาละเห็นแล้วเซมาเลยหมุนมาเลย
แล้วจะเป็นจุดเดิมนะคะเขาบอกจุดเดิม

คือพอรถวิ่งมาถึงทางโค้งจะเริ่มเสียการทรงตัว
แล้วจะหมุนแบบฉลับออกนอกผิวการจราจร
อุบัติเหตุนี้จะเกิดขึ้นก็คือหลังจากมีการเปิดใช้งาน
ถนนเส้นมิตรภาพที่ก่อสร้างขยายช่องทางจราจรเพิ่ม
เดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะเพิ่งเปิดนะคะ

แล้วก็มีการเปลี่ยนจากถนนลาดยางมาเป็นถนนคอนกรีต
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก่อนทำถนนใหม่
มันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมันแปลกไหมคะ
พอทำถนนใหม่อ้าวเกิดอุบัติเหตุตลอดคือทุกครั้งที่ฝนตก

เดือนสิงหาคมเดือนเดียวตรงนี้สิบห้าคันคุณผู้ชม
เสียหลักแห่โค้งไปสิบห้าคันแต่ว่ายังดีนะคะ
ไม่มีใครเจ็บหนักถึงขั้นเสียชีวิต
ที่ยังเป็นถนนเก่าอยู่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
ผมว่ามันเกี่ยวกับถนนที่รถวิ่งเยอะๆมาแล้ว

เพราะว่าการวิ่งถนนมันอาจจะซื้อไปแต่ที่กรีดกรีดที่เป็นช่องร่องนะครับ
ผมว่ามันเกรดตื้นพอรถวิ่งเยอะเยอะ
มันก็มีฝุ่นละอองเขาลงไปอุดตัน

เรื่องการว่าพอฝนตกหน้ามาขับมันก็ทำให้ถนนลื่นง่าย
เกิดปัญหาจากที่ว่ารถวิ่งมาเร็ว
พอเร็วแล้วก็มาเจอโค้งแตะเบรกด้วย
คุณผู้ชมส่งความคิดเห็นมาเยอะมากเลย
ก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นความประมาทของคนขับรถ

เป็นช่วงทางโค้งฝนตกถนนลื่นแล้วทำไมถึงขับเร็ว
ท่านก็ส่งข้อความมาบอกว่าโค้งมันไม่รับ
ให้สังเกตที่เลนขวาสุดดูดี
บางท่านก็บอกว่าถนนคอนกรีตมันลื่น

แต่คนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าที่เขาตั้งข้อสังเกตก็เพราะว่า
ตอนที่ยังไม่ทำถนนใหม่อะค่ะไม่มีอุบัติเหตุนะคะ
พอทำใหม่ปุ๊บอ้าวทำไมเกิดอุบัติเหตุบ่อยจังเลย
ทีมข่าวก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้น
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ว่าทำไมตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
อยากจะให้มาแก้ปัญหาหน่อยนะคะ
คือไม่ใช่แค่ตรงโค้งตรงนี้
ทีมข่าวของเราบอกว่าชาวบ้านเขาบอกว่ามันมีหลายจุดมากนะ
ที่เหมือนถนนมันแบบโค้งมันไม่รับ
แล้วมันเกิดอุบัติเหตุทุกทีเลยเวลาที่ฝนตก
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับผู้มนุยการแขวงทางหลวงนครราชศรีมาที่หนึ่ง
ก็ได้รับคำชี้แจงมาแบบนี้ค่ะ
ก็ชาวบ้านก็แจ้งเรื่องไปแล้ว
ลงพื้นที่มาสำรวจถนนเส้นนี้แล้ว
สภาพถนนไม่มีปัญหานะคะ
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าสภาพถนนไม่มีปัญหา
ดังนั้นสาเหตุอาจจะเป็นเพราะหนึ่งความสกปรกของผิวจราจรที่มีคราบเขม่าวควันฝุ่นเกาะหรือเปล่า
มีเศษดินตกบนผิวจราจรหรือเปล่า
พอฝนตกมาชาร์จล้างคราบอันนี้มันก็เลยลื่น

หรือสองขับรถเร็วหรือเปล่าไม่ระมัดระวังหรือเปล่า
ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะแก้ปัญหาให้เบื้องต้นนะคะ
เดี๋ยวติดป้ายเตือนโค้งอันตรายจำกัดความเร็ว
ติดตั้งไฟกระพริบลักษณะประมาณนี้
ครับ เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ไปดูก็จะได้ให้คนขับรถน่ะระมัดระวังในการขับมากยิ่งขึ้น
หมวดทางหลวงให้ติดตั้งป้ายติดตั้งไฟติดตั้งป้ายเตือนเพิ่มนะครับ
ว่าก็น่าจะติดตั้งแล้วเสร็จวันนี้ก็เก็บของแล้ว แล้วก็ในระยะยาวก็ได้ประสานทางกรรมการให้ ให้ศึกษาแล้วก็หาวิธีแก้ไขเพิ่มเติม อ่า แม่เห็นแล้วก็น่ากลัว อืม ใช่ค่ะ